นี่มันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องผัวเก่าผัวใหม่
เอาง่ายนะอดีตผัวอดีตเมียเขาอยู่ห้องห่างกันแค่สามห้อง
คิดดูสิเช่าห้องห่างกันสามห้องแล้วทั้งคู่เนี่ยมีใหม่แล้วทั้งคู่
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฝั่งอดีตผัวเนี่ยเดินผ่านห้องอดีตเมีย

ใส่อันทะใส่พวงสวรรค์ของผัวใหม่
กระจุยนะฮะ บาดเจ็บสาหัสนะฮะ กระจุย หมอบอกเลย
ข่าวนี้ไปนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเชื่อได้ไหม

ตอนที่ตำรวจภูทรเมืองชุมพรไปตรวจสอบมันมีเหตุทะเลาะวิวาส
แล้วก็มีการยิงกันนั่นแหละหรือว่าปืนลั่นอะยังไม่รู้เกี่ยวกับอาวุธปืน

ใช่เกิดขึ้นที่ซอยในถนนกรมหลวงที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเนี่ยนะคะ
นี่คือคนเจ็บค่ะนอนเจ็บอยู่แบบนี้
ซึ่งคนเจ็บเนี่ยนะเป็นชาวลาวชื่อว่านายสมชาย
ก็ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
ส่วนห้องตรงนั้นเนี่ยนะมันเป็นห้องแถวปลูกติดติดกันอยู่หลายห้องเลย
ห้องที่เกิดเหตุก็มีเลือดอยู่ค่ะมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่
ทีนี้คนที่ก่อเหตุเขากลับไปที่ห้องของเขาแล้ว
เพราะว่าห้องของเขากับห้องที่เกิดเหตุอยู่ห่างกันสามห้อง
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายบุญเติมอุ่นแก้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ตามไปคุมตัวนะแล้วก็เจอปืนเป็นปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก
แล้วยังมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอีกนัดหนึ่งด้วย

แต่ผมมาอยู่ชุมพรหลายปีแล้วล่ะมาขายลอตเตอรี่

แต่ว่าเมียเก่าผมน่ะเลิกกันไปหกปีแล้ว
ผมเขาเช่าห้องอยู่ห่างจากห้องผมสามห้อง
คุณคิดดูสิคืออดีตอยู่ห้องห่างกัน

พออยู่ใกล้กันแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้นะ

ขายลอตเตอรี่เหมือนกันนะฮะห้องเช่าแถวนี้นะฮะ
ใช่แต่ทีนี้วันที่เกิดเหตุเขาเพิ่งกลับไปเพิ่งกลับจากไปขายลอตเตอรี่มา
ก็นั่งกินเหล้าอยู่อยู่กับเมียใหม่ของเขาอยู่ในห้อง
ทีนี้เขาก็เอาปืนที่เขาซื้อมาจากเพื่อนเอามา
ตอนนั้นที่ถืออาวุธปืนมาเนี่ยปรากฏว่าผ่านห้องอดีตเมีย
แต่เขาบอกว่าหลังจากแวะทักทายแล้วปืนมันลั่น

มันก็เลยไปโดนหว่างขาผู้ชายคนใหม่ของเมียเก่าผม
ผมไม่ได้ตั้งใจลองฟังเขาดูสิ
แกว่งแขน แกว่งแขนแล้วปืนออกมาไหม
โอ้ผมเอาออกจากรถ

ร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและ ตั้งใจหรือเปล่า?
ฮะ ลูกผู้ชาย
ตั้งใจหรือเปล่า ปืนมันลั่นไป ฮะ ปืนมันลั่นไป ปืนมันลั่น

ที่ไปยิงกะว่ายิงตรงนั้นเลย ไม่โกรธครับถ้าโกรธ มันคงไม่พลาดอย่างนั้น นี่ดูสิสีหน้าสีตาก็ยังดูยิ้มยิ้มนะ
ก็บอกกับตำรวจตำรวจพยายามสอบปากคำนะ
โกรธแค้นอะไรเขาหรือเปล่าตั้งใจจะเอาปืนเนี่ย
ไปยิงพวงสวรรค์ของอีกคนนึงเลยหรือเปล่า
เขาบอกไม่ได้ตั้งใจฮะผมไปเอาปืนจากรถเนี่ย
มาเก็บในห้องเดินผ่านห้องนั้นพอดี
อ้าวปืนมันลั่นลั่นใส่วางขาเขาพอดี

ใช่อันนี้คือผัวเก่าคนที่ก่อเหตุนะ
ทีนี้ดูฝั่งเมียเก่าบ้างค่ะเมียเก่าของเขาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าพอเลิกกับผัวเก่าคนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก
แต่พอผัวเก่าของฉันเนี่ยไปมีเมียใหม่ปั๊บเนี่ยอุ้ย
ดูเขาระแวงดูเขาหึงหวงฉันอ้าวทำไมอะ
วันนั้นวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะพอกลับมาถึงที่ห้องปั๊บเนี่ย
อยู่หน้าห้องใช่ไหมได้ยินเสียงผัวเก่าอะถามมันอยู่ไหน
ตอนนั้นจังหวะที่เธอเงยหน้าขึ้นมาเห็นแล้วแหละว่าผัวเก่าน่ะ
เดินเข้าไปที่ประตูห้องปั้ง พอปั้งเสร็จแล้วเนี่ย
สิ่งที่ตามมาเป็นเสียงร้องของนายสมชายซึ่งเป็นผัวใหม่ของเขา
ก็เลยรู้เลยว่าแบบเฮ้ยนี่คือผัวเก่ามายิงผัวใหม่ฉันใช่ไหมเนี่ย
ทีนี้พอพาผัวใหม่ไปส่งโรงพยาบาลหมอบอกแบบนี้โอ้โห
นี่เท่าที่ดูเนี่ยนะดูจากรอยบาดแผล
กระสุนมันไปเข้าที่อันทะเต็มเต็มอะแล้วมันใช้การไม่ได้แล้วอะค่ะ
ถือว่าอาการสาหัสเลยนะ ฟังฝั่งเมียเก่าหน่อยค่ะ
มันอยู่ไหนพอหนูหันไปมันปั้งแล้วอะหนูวางไม่ถูกเลย เขาไม่ได้พูดอะไร
เลยแค่ถามว่ามันอยู่ไหนแค่นั้นแล้วก็ยิงเลย
แฟนหนูก็ยืนอยู่ตรงนี้พอดีแล้วคราวนี้แฟนหนูก็ กำลังกำลังจะมาพูดแต่ไม่ทันได้พูดเลยกำลังมองออกมาอย่างเงี้ยมันก็เลยปั้งพอดีเลย แล้วคราวนี้ถ้าหนูไม่ปิดประตูนะ สงสัยจะหนูนี่แหละเมียวตอนเนี้ย การกระทำของแกเหมือนจะหวงทุกคนนะ
ไม่รู้ว่าเก๋เป็นไรพักหลังเนี่ยเหมือนเก๋จะห่วงทุกคนเลย
แต่ว่าแฟนหนูก็ไม่ค่อยได้คุยนะแต่ก็อยู่แต่ห้องนะ
เก๋ไม่ได้ไปจุ้นจ้างกับใครเลยนะ
แล้วมันก็ไม่เป็นบ้าอย่างนี้นะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมันเหมือนกัน
คือคำให้การของนางสาวอุบลรัฐคือคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
ให้การไม่ตรงกับนายบุญเติมนะเพราะนางสาวอุบลรัฐให้การเหมือนว่า
นายบุญเติมมาถามหาเลยมันอยู่ไหนเหมือนตั้งใจจะมายิงนายสมชายเลยแหละ
นายสมชายแค่เฉง้อหน้าออกมามองแค่นั้นเองเสียงปืนปั้ง
กระสุนเข้าหว่างขาทันทีนะครับนางสาวอุบลรัฐบอกแบบนี้
บอกว่าเธอตอนนั้นเธอรีบปิดประตูเลยนะ
ถ้าไม่ปิดประตูนะเธออาจจะเป็นคนที่ถูกฆ่าคนต่อไป
ทำไมก็มีใหม่กันแล้วทั้งคู่ผัวเก่าก็มีเมียใหม่แล้ว
เมียเก่าก็มีผัวใหม่แล้วทำไมมันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีนี้ฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ต้องโดนดำเนินคดีนั่นแหละค่ะ
เรื่องของพยายามฆ่าโดยใช้อาวุธปืน
เรื่องของครอบครองอาวุธปืนแล้วก็พกปืนไป
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ